จุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับคุณ

บุคคลพิเศษนี้ได้เสมอนะฮะ
ในรายการร้องได้ให้ล้าน

ไปได้ด้วยตัวเอง นี่คุณ

แล้วค่อยออกมาก็ได้นี่ยังม้วนโลอยู่

เพราะว่าส่งท้ายสองคนสุดท้ายในแคมเปญพิเศษ

รวมพลคนช้ำนะฮะ
รวมพลคนช้ำใครช้ำช้ำยังไงอ๋อ
พวกที่เคยจากรายการของเราไปร้องผิด

เราเอากลับมาตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคน สองคนเป็นสองคนที่วังเวงนะคะครั้งที่แล้วก็ขึ้น วังเวงมากนะฮะ
มายืนละคนหนึ่งพี่แป๊ะเหลือคนเดียว
ในแคมเปญนี้ขอต้อนรับพี่หนูตรี

เขาคนนี้อยู่ด้านล่างก็รื่นเริง

เวลาขึ้นมาบนเวทีแล้วผู้ชายคนนี้ค่ะมีเรื่องราวมากมายในชีวิต
ขอต้อนรับคุณพี่แป๊ะหนุ่มเก๋าเข้างาม
สัญญานามนักฆ่ายา

สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแป๊ะครับ
ครั้งที่แล้วขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มต้นร้องสักเพลงหนึ่งเลย

เบื้องหลังของความสนุกความเฮฮาก็แฝงไปด้วยความเศร้าชีวิตของการต่อสู้
น้องเฟส น้องเฟสอยู่กับพ่อเป็นไงบ้างตัวเล็ก

เวลาไปโรงเรียนพ่อให้เงินหนูไปกินขนมกี่บาท

หมดไหมยี่สิบบาทหมดไหม

ลูกไปแต่วันนี้ต้องมาทำทำหน้าที่ให้
โอกาสเนี่ยมีเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คงทราบดี
ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้อะไรเลย
วันนี้พี่ต้องตั้งใจให้ดี
เพราะว่านอกจากพี่ต้องทำหน้าที่พ่อให้ดีแล้ว

เอาบ้านให้เสร็จมีหลังคาคุ้มกันฝนกันแดด
แม่เราจะได้ภูมิใจมีได้อยู่บ้านของที่ลูกสร้าง
นะพี่แป๊ะ ตั้งใจให้ดีนะพี่นะ
คราวที่แล้วเพลงอะไรที่ร้องผิด

ยม พระบาลต้องร้องว่า พระบาล

สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะฮะ
ไม่มีการเปิดอินโทรให้ฟังแต่จะถามนะครับว่า
คุณแป๊ะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้แสดงว่าซ้อมมาดีแล้ว
นะฮะซ้อมมาดีแล้วไม่คิดว่าจะผิดที่เดิมหรือผิดที่อื่นแน่นอน

บาล กวัก มือเรียกนะ ก่อนจะนอนกับท่าน ยมมาบาล
ก่อนจะหนักกับท่านยมมาบาล
เอาละครับคุณแป๊ะตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยในเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องร้องเลยร้องให้ถูกต้องทั้งหมด
กว่าดนตรีจะหยุดนะครับอย่าหยุดก่อน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันครับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
โชคดีค่ะพี่
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
เรียก ลดมาห้าพันเรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน
ผมพี่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน
ไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตา กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระโชยกระชุ่มชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน
ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ไป
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่เปิดใจเอาหน่อย
หนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวาย
แทบหมดความหมายของชา

น่าจะ ผ่านเนาะ
ลีลาคุณแป๊ะนี่แหมเหมือนเหมือนเรียกเสียงมาจากข้างพื้นเลยนะ เก่ง เก่งไปทั้งเส้นเลือดใหญ่ แต่ว่าหลังจากร้องจบเห็นสีหน้าและรอยยิ้มอันแสนมีความสุขของพี่แป๊ะ พวกเราในสตูแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้าน โอ้ยเสียงมันจะออกมาได้ เกร็งไปทั้ง เส้นเลือดใหญ่ ครับ
อย่าทำให้พวกเราผิดหวังนะเรียกกลับมาแล้วนะอย่าพลาดเหมือนเดิม
ดูเขาตั้งใจมากครั้งนี้

ยช่วยด้วย ไทยรัฐเอ้ยช่วยด้วยสามสองนะ อ่า
เอาล่ะถ้ามั่นใจแบบนี้มาดูกันนะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณแป๊ะร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณแป๊ะ ร้อง